พาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับที่บริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตอนนี้มีการยกระดับแล้วก็เพิ่มกำลังมาตรการในการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดอีกครั้ง
เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบ ห้าสิบหก ปีการก่อตั้ง บี อาร์ เอ็น
ก็จะมีการประกาศพื้นที่เสี่ยงในเจ็ดอำเภอแล้วก็มีการยกระดับกองกำลังด้วยค่ะ
นายมุสตาฟาอารีมามะผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดยะลา
ในคดีร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานและนายการิยาลือแบซา ผู้ต้องหาตามหมายจับ
ความมั่นคง ถูกตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลา ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ดทับสี่สิบเจ็ด และหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดยะลาควบคุมตัวเอาไว้ได้ ขณะที่กำลังหลบซ่อนอยู่ในบ้านอุแบ
หมู่หนึ่งตำบลบาเจาะอำเภอบรรนังสตา โดยผู้ควบคุมตัว
ผู้ถูกควบคุมตัวทั้งสองคนนี้เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีสังหารหมวดตี้
หรือว่าร้อยตำรวจตรีกิติคุณบุญลือรองผู้บัญชาการร้อยตำรวจชายแดน
เฉพาะกิจหัวหน้าชุดหน่วยรบพิเศษที่หนึ่ง
ซึ่งถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน แปด ปีที่แล้ว
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวทั้งสองคนไปยังศูนย์ซักถามค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีเรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยงทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดสงขลาในระดับสูงสุดอีกครั้ง
ทั้งเมืองเศรษฐกิจอย่างอำเภอหัดใหญ่สะดาวอำเภอเมือง
รวมถึงพื้นที่ชายแดนอำเภอจนะเทพานาทวีและอำเภอสบาย้อย
เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบ ห้าสิบหก ปีวันสถาปนา บี อาร์ เอ็น
หรือขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายู
เพื่อป้องกันการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มก่อความไม่สงบที่เชื่อมโยงกับ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ยังคงมีการก่อเหตุรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
โดยมีการจัดกำลังตั้งด่านตรวจเข้มเป็นโครงข่ายใยแมงมุม
ทั้งถนนสายหลักและสายรองที่เชื่อมต่อทั้งเจ็ดอำเภอ
รวมถึงเส้นทางเชื่อมต่อกับ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยจะเน้นตรวจค้นรถเป้าหมายวัตถุระเบิดและวัตถุต้องสงสัยทุกประเภท
โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จะมีการยกระดับการรักษาความปลอดภัยสูงสุด
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว